มาดูเรื่องของการปล่อยเงินกู้นอกระบบกันหน่อย
เรารู้กันอยู่แล้วว่าเงินกู้นอกระบบโอ้โหดอกเบี้ย
มหาโหดเหลือ เกิน แลกด้วยชีวิตเลยนะมหา โหดจริงๆเขาก็ เลยมี

พระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราปี สองพันห้า
มีผลบังคับใช้แล้วนะ ค่ะ มาดูโทษกันหน่อยนะคะ
โทษสูงสุดจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ดังนั้นใครปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหด
ต้องฟังต้องดูเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้เอาไว้ดีนะคะ
เมื่อวานนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
เผยแพร่พระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราปี สองพันห้า

เนื่องจากพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราปี สองพัน
บังคับใช้มานาน แปดสิบสี่ ปีแล้วนะคะ
มันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
ประกอบกับการให้กู้ยืมเงินหรือที่เรียกว่าดอกเบี้ยเนี่ย
ดอกเบี้ยเกินอัตราเรียกเอาประโยชน์อย่างอื่น

เกิดองค์กรอาทยากรรมที่อาศัยธุรกิจรูปแบบเช่าซื้อเงินด่วน
กระจายไปตามพื้นที่สาธารณะกระจายไปตามสื่อออนไลน์
เรื่องราวเหล่านี้คุณผู้ชมคะมันขัดต่อความสงบเรียบร้อย

สภานิติบัญญัติแห่งชาติก็เลยพิจารณาออกกฎหมายฉบับนี้
สาระสำคัญของกฎหมายนี้เป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นการช่วยคุ้มครองสิทธิประชาชน
ไม่ให้ถูกละเมิดจากผู้ให้กู้ยืม
ทั้งที่เป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล
เพราะกำหนดความผิดไว้ชัดเจน
มีอัตราโทษสูงขึ้นด้วยนะคะจากเดิม
ผู้เรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตราร้อยละสิบห้าต่อปี
อำพรางการให้กู้ยืม
และเรียกรับผลประโยชน์อย่างอื่นนอกจากดอกเบี้ย
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
กฎหมายเปลี่ยนแล้วโทษหนักขึ้นนะคะ
โทษเป็นจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองแสนบาทนั่นเองค่ะ
เพิ่มมาเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นพึงระวังกันไว้เลย